เรื่องของโชคลาภเนี่ยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เห็นบอกว่ามีคนยิ้มเยอะเลย
แล้วนอกเหนือจากดิฉันที่ยิ้มกว้างแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มีอีกหลายต่อหลายคนที่เขาดวงดีดวงเฮงถูกรางวัล
แต่ก็ต้องไปแก้บนด้วยแล้วคุณจำได้ไหม
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเรานำเสนอเรื่องของ
เจ้าแม่ขันทองที่เป็นตะเคียนโบราณอายุสี่ร้อยกว่าปี
มาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านจริงค่ะ
มาตามคำท้าเลยคุณผู้ชม
คือต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
เรานำเสนอไปว่าเจ้าแม่มาเข้าฝัน
แล้วบอกว่าจะมาให้โชคอีกงวดถ้าได้จริงเนี่ย
เจ้าแม่เนี่ยขอมาขึ้นขึ้นมาอยู่ที่วัด
ตามที่ชาวบ้านเขาฝันกันปรากฏว่าเจ้าแม่ให้โชคจริงนะคะ
แล้วก็ให้โชคเป็นครั้งที่สองแล้วด้วย
ไปริมตลิ่งแม่น้ำปิงเลยจ้ะ
จุดที่พบตะเคียนแม่ขันทองอยู่ที่บ้านท่าเคราะห์
ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรเนาะ
ชาวบ้านกว่าห้าสิบคนนะคะเขาเดินทางมาดูการขุดต้นตะเคียน
ร่างทรงปู่จันทร์ฤษีใหญ่เนี่ยนะบอกว่า
ยังมีตะเคียนอีกกว่าสิบหกต้นนะคะที่จมอยู่ใต้ทรายในแม่น้ำแห่งนี้
งานนี้ไม่รอช้าค่ะชาวบ้านก็เร่งนำรถแบ็คโฮลมาขุด
ตามที่ร่างทรงเนี่ยบอกเอาไว้ปรากฏว่าเจอตะเคียนจริงเจอจริงไม่จกตาจ้า
แต่ระหว่างที่ทำการขุดอยู่นั้นคุณผู้ชมมีผู้หญิงคนนึงเนี่ย
ที่มาดูการขุดต้นตะเคียนอยู่นะคะ จู่เธอมีอาการแบบแบบนี้
หายใจนะหายใจก่อนหายใจเหมือนหายใจไม่ค่อยสะดวก
แล้วเหมือนมีบางอย่างอาการเหมือนกับว่าเธอถูกเข้าสิง
แล้วเธอก็บอกกับชาวบ้านว่าเธอคือแม่ขันทอง
พร้อมกับบอกอีกด้วยว่ามีครอบครัวของตัวเองเนี่ยขึ้นมาอีกหลายต้นเลย
ซึ่งระหว่างที่ขุดอยู่นั้นนะคะต้นตะเคียนเกิดหักค่ะคุณ ครับ
หักค่ะเพราะว่าทรายมันทับถมอยู่จำนวนมากใช่ไหมคะ
แล้วทันใดนั้นเองพอเนี่ยต้นตะเคียนหักคุณเห็นไหม
หักแล้ว หักปั๊บผู้หญิงคนนี้ล้มลง
แล้วมีอาการเจ็บปวดร้องห่มร้องไห้เหมือนกับเธอสื่อสารกับแม่ตะเคียนทองได้
ล้มลงไปแบบนี้งานนี้นะคุณผู้ชมใช้เวลาขุดกันนานถึงสองชั่วโมงนะคะ
สามารถนำต้นตะเคียนขึ้นมาได้ทั้งหมดสองต้นสองต้น
พร้อมกับกิ่งก้านที่หักอะอืม
ชาวบ้านก็เลยทำพิธีเพื่อมีการอัญเชิญต้นตะเคียนเอาไปไว้ที่วัดท่าเคราะห์
ตามที่เจ้าแม่ขันทองเคยขอไว้ก่อนหน้านี้ที่บอกไว้เพราะเจ้าแม่บอกไว้ว่าเจ้าแม่เนี่ยอยากจะขึ้นมาสร้างโบสถ์ให้กับวัดแห่งนี้
จำได้ใช่ไหมคุณผู้ชมส่วนต้นตะเคียนที่ยังขุดไม่พบนะคะ เออ
ชาวบ้านเขาจะทำพิธีขุดกันในวันต่อไปจนหาครบทั้งหมดเนี่ยสิบหกต้นเลย
ก็เป็นเรื่องราวแปลกที่เกิดขึ้นเนาะคุณผู้ชมยังไงซะดูแล้วเราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าชาวบ้านเขามีความเคลื่อนไหวในการขุดพบต้นตะเคียนครบสิบหกต้นไหมหรือขุดเพิ่มยังไง
ตลอดข่าวของเราก็จะรวบรวมมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เดี๋ยวมาร์คเอาไว้ในใจก่อนได้มาแล้วสองยังเหลืออีกสิบหก

หมายสองต้นเดี๋ยวไปตามกับต้นที่เหลือ

โปรดติดตามตอนต่อไป